คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์เศร้าที่ผู้หญิงคนหนึ่งเธอท้องได้สี่เดือน
ขี่รถจักรยานยนต์พาลูกชายวัยหกขวบไปเล่นน้ำที่บางแสน
ขากลับใช้เส้นทางเรียบลันเวย์ของสนามบินสุวรรณภูมิ
ด้วยความที่ไม่ชินทางเธอประสบอุบัติเหตุ
คว่ำทำให้เสียชีวิตทั้งแม่ทั้งลูกรวมทั้งเด็กในท้อง
และมีภาพจากกล้องหน้ารถของรถคันที่ขับตาม

นี่น้องผู้ชายเกาะหลังแม่แม่ขี่ไป
ภาพนี้เป็นภาพที่สองแม่ลูกนี้
ขี่รถกันไปเขาพักอยู่นนทบุรีนะ
เขาขี่รถไปหาเพื่อนที่ชนบุรี
ไปพาลูกไปเล่นทะเลบางแสนเพราะลูกอยากเล่นมาก
ลูกชายอายุหกขวบบอกว่าแม่ผมอยากเล่นน้ำทะเล
แม่ก็เลยพาไป อยากเห็นทะเลสักครั้งหนึ่ง
นี่แล้วขากลับใช้เส้นทางถนนนี้คือเรียบรันเวย์

แล้วดูนะฮะจังหวะวงกลมนะฮะนี่ฮะ

แล้วเหตุการณ์นี้ทั้งสองคนเสียชีวิต

มันเศร้าอย่างที่ผมบอกไปว่าในท้องของผู้หญิงคนนี้
เขามีลูกอีกคนหนึ่งอายุสี่เดือน

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าวันที่สิบเก้ามกราคม

นะครับเนี่ยฮะคือทำให้สองแม่ลูกเสียชีวิตเพราะอะไร
ร่างของสองแม่ลูกเนี่ยมันกระเด็นไปอยู่เกาะกลางถนนเลย
ไอ้ร่องต้นไม้ข้างขวามือคุณผู้ชม
อันนี้เห็นแต่จักรยานยนต์เปล่านะ

แต่ว่าศพทั้งสองศพไปอยู่ตรงร่องนี้
ตรงร่องนี่นี่แต่รถไปอยู่ซ้ายเลย

ผู้เสียชีวิตคือนางสาวนิพาอายุสามสิบสองตั้งท้องสี่เดือน
แล้วก็น้องบูมลูกชายเขาอายุหกขวบนะครับ
คืออย่างที่ผมบอกไปว่าคือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
มีเพื่อนของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังว่า
จริงแล้วเนี่ยเพื่อนคือนิพาโทรไปหา
ทำยังไงดีเพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะออกค่าใช้จ่ายให้เธอ

แม่ก็เลยพาลูกขี่ไปถึงบางแสน

แต่ว่าทางด้านของนิพาผู้เสียชีวิตบอกว่า
อยากจะไปหาเพื่อนที่ปฐุมธานีก่อนนะฮะ

จนไปประสบอุบัติเหตุทำให้เสียชีวิตทั้งแม่ทั้งลูกเลยคุณผู้ชมครับ
นะฮะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร
แม่อยากเติมความฝันให้ลูกอยากเห็นทะเลสักครั้งหนึ่งครับ

ครับทางด้านของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับล่าสุดเนี่ยมีการเดินทางไปรับศพแม่ลูกคู่นี้ออกจากโรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สมุทรปราการแล้วเอาไปให้ครอบครัวตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบางพลีใหญ่กลางนะโดยทางด้านของท่านเจ้าอาวาสก็ให้ความอนุเคราะห์รับศพไปบำเพ็ญกุศลให้แล้วก็สวดปุ๊บชาปนกิจ

ก่อนหน้านี้ไม่กี่วันลูกสาวโทรบอกว่าแม่ หนูฝันไม่ดีอะหนูฝันว่าฟันหน้าหนูหักไปสองซี่ตัวเองก็เตือนเฮ้ยถ้าเกิดฝันแบบนี้มันเป็นรางไม่ดี ต้องระวังเอาไว้ให้ดีนะถ้าฝันแบบนี้โบราณเขาถือว่าจะสูญเสียคนรักนะฮะแต่ไม่คิดแล้วว่าไอ้สิ่งที่ลูกฝันที่เคยเตือนลูกไว้กลายเป็นว่า ครับ อ่าฮะ

เพราะเห็นการขับขี่ของผู้เป็นแม่แล้ว น่ากลัวนะฮะ ไวเหมือนกัน